เขามาอีกแล้วแล้วคราวนี้เขาถูกจับ
กุศลหมีเทศคุ้นไหม
คุ้นไหมเขาเป็นอดีตสอสอสุโขทัยนะ

เขาเนี่ยเป็นพระศรีอริยะ
เมตรัยอ้างนะอ้างบอกเขาเป็นเขาเป็น

นายกุศลศรีอริยะศรีอาศรีอานวงศาเหรอหรือ
ศรีอาระวงศาชื่อประมาณนี้หรือกุศลหมีเทศนะครับ
ลงมาช่วยโลกแต่ว่าตำรวจภูทรนะครับ ตำรวจส
หนองบัวลำพูเนี่ยนะครับสพเมืองเนี่ย
จับซะแล้วจับที่สำนักปฏิบัติธรรมชาวศรีวิไล
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
แล้วก็เอาตัวส่งโรงพักคือตกไปผู้ต้องหาตามหมายจับ
หลอกลวงช่อกงทรัพย์นะคุณผู้ชม ต่อมาครับ
เจ้าหน้าที่นำตัวในกุศลส่งฟ้องต่อสารเมื่อเช้าวานนี้
แล้วก็ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวแล้วก็กลับไปที่สำนักปฏิบัติธรรมแล้ว

ย้อนกลับไปเพราะว่าคุณผู้ชมเริ่มอ๋อนะครับ
ฟังเรื่องราวมาเริ่มอ๋อนี่ครับนี่ครับ

นางสาวนิดานะครับอดีตลูกศิษย์นะครับที่อยู่อุบล
เคยออกมาแฉว่าถูกกุศลหลอกหลอกและสูญเงินไปเป็นแสน
ต้องแจ้งความเอาผิดกับนายกุศล
ล่าสุดทีมข่าวไปคุยอีกทีครับกับนางสาวนิดา
นะครับเมื่อวานนี้เธอเล่าบอกว่ารู้จักกับกุศลตั้งแต่ปีสองพัน
แล้วนายกุศลอ้างตัวเป็นพระเจ้าลงมาช่วยโลกแต่สุดท้ายก็
ว่าสิ่งต่างที่นายกุศลอ้างไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นครับ มันไม่จริงตามที่กำหนดวันนั้นวันนี้อะไรอย่างนี้
มันก็คาดเคลื่อนไปตลอดนะ
แล้วเราก็มีมีภาระว่าเราอะ จะต้องประกอบธุรกิจของเราที่ที่เรามีภาระ
เวลาองค์ลงนี่เป็นเป็นเจ้าค่ะ
เป็นเจ้ายุคนั้นยุคนี้เป็นกษัตริย์ค่ะ
ก็จะต้องมีพวกนางสนม มีพระมเหสี มีอัครมเหสี
แล้วแต่ว่าคืนนี้จะพอใจเรียกใครให้มารับใช้
เคยเป็นสนมพ่อนะ สุดท้ายก็ ถวายตัว
แล้วครอบครัวคุณก็พังหมด เต็มที่
คุณผู้ชมฟังไว้นะนี่คือคนที่เขาเคยโดนโดนหลอกนะครับ
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอนะครับนายกุศลออกมาชี้แจงเพราะถูกจับนี่นะฮะ
ตำรวจเขาก็จับตามพยานหลักฐานของนะครับคนที่ไปแจ้งความ
เกี่ยวข้องกับคดีนางสาวนิดาด้วยหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เขาเคยชี้แจงว่าไม่ได้โกงเงิน
แต่เงินที่นางสาวนิดาให้มาให้ด้วยความสมัครใจครับ